เอาล่ะแต่ที่แน่เมื่อวานนี้หลังจากได้ฟังการเล่าข่าวของคุณโรสลิน
ถึงที่มาของปากกาหมึกซึมแล้วนั้น

ดิฉันก็สงสัยเหมือนกันว่าตกลงมันซึมเข้าไปได้ยังไง

งั้นก็คุณบอกเองว่าโจ๊กมันเป็นสีชมพูใช่ไหมล่ะ
ใช่ ดิฉันเลยต้องส่งคุณลำดวนคล้ายชาวนาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปสอบถามอาจารย์เจต ศาสตรา ค่ะ
รองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ว่าอาจารย์คะมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ เออ ถุงร้อนเนี่ยครับเมื่อโดนความร้อนนะครับมันก็ทำให้โครงสร้างโมเลกุ

สีก็จะมีสารเคมีหลายตัวที่เป็นสารละลายจะเป็นพวกไซลีนโทลูอิน
แต่ถ้าดูตามภาพเนี่ยปริมาณค่อนข้างน้อยมากก็ยังไม่ถึงขนาดที่เรียกว่าอันตรายครับ
นี่ไงความร้อนทำให้ขยายความเย็นทำให้หดตัว
อาจารย์เจตก็เลยแนะว่าคือถ้าจะเขียนเขียนได้
แต่ให้เขียนถุงที่มันเย็นแล้วอย่าไปเขียนถุงที่มันร้อน
คืออันนี้เชื่อว่าเขาคงเขียนเอาไว้ก่อน
หรือเปล่าไม่รู้แล้วก็ค่อยไปตักโจ๊กหรือยังไง
แต่เอาเป็นว่าจริงถ้าเป็นไปได้ก็ใช้หนังยางมัด
ใช่ หลาย ๆ ร้านที่ดิฉันเห็นนะ
คือใช้หนังยางสีหนังยางมัดสีเขียวใส่ไข่นะ

แล้วก็คุณภาพของถุงด้วยสำคัญนะ